ให้กับร้านอาหารต่าง
กลับเข้าสู่ช่วงเชฟกระทะหล่อค่ะ

ก็คือเชฟแบงค์จะมาโชว์ฝีมือการทำอาหารที่แบบพิเศษมาก

เมนูนี้เนี่ยคิดมาพิเศษเพราะพวกเราหรือเปล่าคะ
ใช่ครับให้รายการนี้โดยเฉพาะ

แม่ลูกผูกจิตใกล้ชิดกันดียิ่งนักแล

เชดดาร์ชีสและเนยจืด

เริ่มแรกเลยค่ะเชฟ

เอาเปลือกออก

เขาไม่เอาลงไปหมดเห็นไหม
ลูกไอซ์ขูดซะจน เปลืองเปลือง

คล้ายโยนขยะให้ปลาสวายกินเลยเนาะ อืม
แล้วก็ส้อมนะครับส้อมยีไปเล็กน้อยครับ
เกลือพริกไทยเอาเท่าไหร่คะ อ่า

ให้มีเค็มปลาแร่มตัดนิดหน่อย

น้ำสต๊อกกี่ช้อนคะ

นะ ไม่อิ่ม ชอบกินเปลือกอะเปลือกดีไหมอะคะเชฟ แม่อิ่มยัง
ดีครับเพราะว่าพวก สารอาหารก็อยู่ที่เปลือกเยอะเหมือนกันครับ
เชฟเขาตีฟักทองได้นวลเนียนมากเลยอะ
ต่อไป ค่ะ เชฟ เรา จะ ทาไส้ลงบนตัวแป้งครับ มา
ทาก็ไม่ต้องให้ถึงริมนะครับเผื่อเวลาเราเดี๋ยวพับพับเขาลงมาแล้วมันจะ
มันจะล้นครับ ทำไมเชฟไม่บอกซะตอนทาเสร็จล่ะคะ
วางยาครับ วางยา เชฟจะวางยาเราทำไมหรอคะ เชฟต้องวางยาแม่นะคะ
วางทำไมล่ะ แม่ไม่นานก็ตายแล้ว ไม่ต้องวางยา
พูดอย่างนี้หนูเศร้า มันเหมือนตายแน่เลยนะ
ตอนแรกไม่รู้สึกพอลูกเข้าเลยรู้สึกเลยว่าไปแน่
เชฟมาให้แม่ได้ทำตอนจบนิดนึงแล้วก็ถ่ายรูปตัดลิฟตบิ้น
เอาไม่ต้องหนาเกินไป ไม่หนาไม่หนา

ก็คือจะใช้ชีสสองตัวแต่ว่าเราจะใช้

มอสซาเรลล่าแต่ว่าเราจะต้องลงอะไรก่อนคะเชฟมีหลักไหม
ว่าจะต้องเช็ดด้าลงไปก่อนแล้วค่อยมอสซาเรลล่าทับ
ไม่จริงถ้าเราสามารถผสมกันแล้วก็ลงไปเลยก็ได้ครับ

แต่ว่าเอาให้เขาทั่วก็พอครับ
ดีจังเลยอะชอบเลยเมนูนี้

คราวนี้เราเปิดกระทะครับเมนูนี้ใช้ไฟอ่อนๆเลยครับ

พอเนยละลายเราก็จะใส่ตัวแป้งลงไปครับ

ดูดีมีชาติตระกูล

ถ้าพูดถึงว่าอบมันจะต้องมีขั้นตอนหรือวิธีในการอบยังไงคะ

เฮ้ยดีอะ ฝา ไปใช้ฝา ใช่ ปิดฝา

ถ้าใช้เตาอบควรจะใช้ไฟอะไรเท่าไหร่กี่นาที
จริงถ้าใช้เตาอบก็ใช้ไฟแรงเลยครับ

อื ม นี่ก็ทานได้เลย แต่เชฟแนะนำวิธีการจี่

แล้วก็กรอบข้างนอก หอมเนยชอบกลิ่นเนยมาก ชอบอะ

ประมาณ สองสาม นาทีก็ได้แล้วให้แป้งมันสีสวยด้วย
คอยเช็คอะครับเพื่อ ยืมช้อน อย่าอย่าให้ยืมใช้มือสดๆสิ
อุ้ยของเราดีมากเลยอะ

เชฟแต่มันยังละลายไม่หมดเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอพับกันแล้วความร้อนมันจะทำให้ ทำให้ละลายไปเอง เข้าหากัน
คือเน้นที่สีแป้งมากกว่าถูกไหม อืม ใช่ครับ

แล้วเราต้องไปเอาไอ้นี้ยังอะปลาทูเนี่ย แล้วเราก็หั่นหั่นเป็นอ่าสี่ส่วนครับ

ลงจานนี้ยังไม่เสร็จนะคะรอเอาไว้

ยังมีขั้นตอนอื่นยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
อย่างที่บอกเอาไว้ว่าเรามีน้ำจิ้มสูตรเด็ด

อาจจะเป็นเพราะหน้าตาคนทำหรือเปล่าครับ

เชฟบอกแบบนี้หมายความว่าอะไรอะเชฟ

เล่นกีฬากันไหม

ร้อนๆเลยเอางี้ตอนนี้เนี่ยเราได้แป้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็กลิ่นหอมโชยแบบอบอวนมากแต่
เรายังไม่ให้ทานง่ายแค่นี้จริงแค่นี้ก็ทานได้แล้วเนอะ
แต่เชฟบอกว่าจะต้องมีปลาทู
น้ำ จิ้ม มีน้ำจิ้ม ซีฟู้ดมีอะไรอีกอะ

แฮป